มาดูความคืบหน้ากรณีที่เกี่ยวกับ

วันนี้แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันนะครับ
เขาให้ความเห็นกับตำรวจชุดทำคดีของนางสาวแอม
ซึ่งรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ
มั่นใจว่าสำนวนคดีจะสมบูรณ์ภายในสัปดาห์นี้แหละครับ
ความคืบหน้าคดีนางสาวแอมนะครับ
วันนี้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานนะครับ

เปิดเผยถึงความคืบหน้าของคดีนะครับว่า
ได้รวบรวมพยานหลักฐานได้มากถึงร้อยละแปดสิบแล้ว
เหลือเพียงรวบรวมเส้นทางการเงิน
ข้อมูลรายละเอียดในบัญชีธนาคารต่าง
และผลการตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์
แล้วจะนำข้อมูลทั้งหมดมาผนวกในรายงานนะครับ
เบื้องต้นคาดว่าศุกร์ที่ สิบสอง พฤษภาคมนี้

ยังยอมรับด้วยว่าอยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐานเพิ่มเติม
หากพยานหลักฐานสาวไปถึงใคร
ก็อาจจะขอหมายจับเพิ่มเติมก็ได้
ส่วนจะเป็นคนใกล้ชิดของแอมหรือเปล่านั้น

ส่วนประเด็นเงินในบัญชีของนางสาวแอม
เพราะว่ามีสูงถึงเจ็ดสิบแปดล้านบาทนั้น
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติระบุว่า
ขณะนี้ทราบข้อมูลและรายละเอียดของเงินนะครับ
เงินที่เข้าแล้วนะฮะในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก
แต่ในส่วนของเงินที่ออกจะไปอยู่ที่ไหนอยู่กับใคร

ขอเวลาสองวันถึงจะได้ข้อมูลครบถ้วนทุกประเด็น
ทั้งเส้นทางการเงินและข้อมูลในบัญชี
แต่ขณะนี้ยอดเงินทั้งหมดนะครับมันออกจากบัญชีไปหมดแล้ว
แต่จะเกี่ยวข้องกับการพนันออนไลน์หรือไม่นั้นนะครับ
ก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบเช่นเดียวกันครับ
วันนี้เส้นทางการเงินเนี่ยในส่วน เจ็ดสิบแปด ล้านเนี่ย
เราทราบแล้วว่าโอนไปบัญชีใครบ้างนะครับส่วนนี้ตั้งแต่หกสามถึงหกห้านะครับ
นะแต่ว่าส่วนที่มาของเส้นทางการเงินที่มาของเงินโอนเข้ามาจากไหนเนี่ยนะ
เรากำลังรอข้อมูลนิดหน่อยนะครับ
เดี๋ยวส่วนนี้ต้องต้องขอเวลานิดหนึ่งน่าจะภายในอีกสองวันก็น่าจะได้ครบนะครับ
คนใกล้ชิดต่างนะครับนะที่เรากำลังรวบรวมข้อมูลอยู่
เดี๋ยวขอให้ใจเย็นนะครับนะถ้ามีพยานฐานเพียงพอถึง
ก็จะขอมัดหมายจับนะแต่ถ้าไม่ ไม่ถึงนะครับ
ไม่มีไม่ไม่เกี่ยวข้องนะครับก็จะให้ความเป็นธรรมนะครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันนะครับ
อดีตภูมิในการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรม
ก็เข้าพบพลตำรวจเอกสุรเชษแล้วก็พนักงานสอบสวน
คลี่คลายคดีนางสาวแอมตามคำร้องขอครับ
เพื่อให้คำปรึกษาในฐานะผู้เชี่ยวชาญด้านการ
ชนสูตรศพโดยท่านเองก็ยอมรับว่า
ผู้เสียชีวิตจากสารพิษไซยานาย
ต้องผ่าพิสูจน์เพื่อดูสีของเลือดครับถึงจะระบุได้อย่างชัดเจน
เพราะว่าผู้เสียชีวิตจากสารสายนาย
เลือดจะมีสีเข้มกว่าปกติหรือมีสีสดกว่าปกติ
อีกทั้งลักษณะของศพผู้เสียชีวิตจากสารพิษ
เล็บและปากจะมีสีคล้ำกว่าปกติ
แต่ยังมีปัจจัยเรื่องระยะเวลาการเสียชีวิต
รวมถึงสีผิวของคนไทยที่ค่อนข้างคล้ำ

แต่ท่านก็ยอมรับว่าคือท่านไม่เคยมีประสบการณ์
วินิจฉัยสาเหตุการเสียชีวิตจากสารสายนาย
ที่จะต้องดูจากภาพถ่ายเท่านั้นครับ
เขาบอกว่าสีของเลือดที่ขอให้ระมัดระวัง
ก็คือสีที่เข้มขึ้นกับสีที่สดกว่าปกติ

ตามตำราเนี่ยบอกว่าให้นึกถึงสองอย่าง
อย่างที่หนึ่งก็คือคาร์บอนมอนอกไซด์
กับอย่างที่สองก็คือไซยาไนด์

ต้องกรีดผ่าศพลงไปแล้วก็ดูข้างในจะเห็นค่ะ

แต่ว่าหมอเคยผ่าศพที่โดนไซยาไนด์คาร์บอนมอนอกไซด์
ซึ่งถามว่าทำไมก็มันคาร์บอนมอนอกไซด์
ไซยาไนด์เนี่ยมันอาจจะเกิดได้จากการไฟไหม้
แต่ว่าเป็นไฟไหม้ที่ต้องเป็นไฟเบอร์กลาส
เพราะฉะนั้นมันมันเคยเห็นแต่ว่าไม่เคย
ไม่เคยที่จะต้องมาทำทบทวนศพค่ะ
ส่วนหมายจับคดีนางสาวแอมล่าสุดเนี่ยนะครับ
คุณผู้ชมครับสารอาญาออกหมายจับ
แอมในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน

จากทั้งหมด สิบห้า คดีในจำนวนเหยื่อ สิบห้า ราย
โดยแยกเป็นหมายจับในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
จำนวนสิบสี่คดีและหมายจับคดีพยายามฆ่าหนึ่งคดี
ก็คือคดีของนางสาวปลาที่รอดชีวิตครับ
และสำหรับคดีนี้ปรากฏว่าวันนี้มีพยานคนสำคัญอีกคนนึง
ไปที่สโมสรตำรวจเพื่อยื่นหลักฐานเป็นคลิปที่แอมเนี่ย
ไปขอซื้อประกันให้กับนายแด้อดีตสามีของแอม
และคนนี้ก็เป็นเพื่อนของแอมด้วยค่ะ
มึงพูดนะกูจะซื้อประกันมึงให้มัน
เออ อะ กูกูมีหลักฐานนะ เพราะว่านี่กูเพื่อนมึงนะ
นี่ค่ะเป็นคลิปตอนที่เขาพูดคุยกันนะคะ
แอมเนี่ยไปติดต่อขอซื้อประกันจากนางสาวใหม่
จะซื้อให้กับนายแด้อดีตสามี
แล้ววันนี้นางสาวใหม่ก็เอาคลิปนี้มามอบให้กับพนักงานสอบสวนค่ะ
โดยเธอบอกว่าเป็นตัวแทนขายประกันชีวิต
แล้วตอนช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมานี่แหละนะคะ
ก็เคยคุยกับแอมเกี่ยวกับการทำกรมฐานประกันชีวิต
ให้กับนายแด้ซึ่งเป็นคนที่สุขภาพไม่ค่อยแข็งแรง
และต้องการทำประกันสุขภาพกับประกันชีวิตรวมเป็นฉบับเดียวกัน
ก็เลือกกรมฐานที่ต้องจ่ายเบี้ยประกันในวงเงินสูง
รวมปีละกว่าหนึ่งแสนบาทนะคะ
โดยแอมให้เหตุผลบอกว่าถ้าหากมีการเสียชีวิต
ขึ้นจะทำให้ผลประโยชน์ตกอยู่กับทายาท
ที่แอมอ้างว่าเป็นลูกสาวบุญธรรม

และยืนยันว่าไม่มีปัญหาในการส่งเบี้ยรายปีค่ะ

หมายถึงต้องการที่จะทำให้แด้ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ

แต่ชื่อผู้รับผลประโยชน์ก็เป็นเขาอยู่ดีค่ะ
แต่ตอนนั้นคือยังไม่ได้มีการตกลงทำประกันชุดนี้กัน

อยู่ในระหว่างการตรวจสอบเอกสารทั้งหมด
พอดีว่ามันติด ทางบริษัทขอเอกสารเพิ่มเติม

เขาก็บอกว่าถึงยังไงตอนนี้ยังไม่ทำ

ระบุไปตอนแรกเป็น ลูกสาวเขาค่ะ

เขามีรูปที่ อันนั้นกับแม่ด้วยเหรอ

แล้วเขาแจ้งว่าเป็นบุตรบุญธรรม
เอกสารก็เลยขอใบรับรองบุตรบุญธรรม
ก็เลยตัดข้อนี้ไปก็เลยจะเปลี่ยนเป็นชื่อเขา
หลังจากที่มี การพูด คุยกันเรื่องประกันถ้า ในกร

เธอก็พยายามติดต่อในแด้อดีตสามีของแอม

ซึ่งวันนี้เนี่ยเธอก็เอาข้อความที่ได้แชทเนี่ย
มาให้กับตำรวจเนี่ยค่ะ เนี่ยก็เป็นบทสนทนานะคะทางไลน์
ระหว่างนางสาวใหม่คนขายประกันกับนายแด้
พอแอมรู้ว่านางสาวใหม่ไปคุยเรื่องการทำประกันกับนายแด้
ก็ห้ามไม่ให้นางสาวใหม่ไปคุยกับนายแด้
อ้างว่าเขาทะเลาะกันเรื่องเงิน
และแอมก็ส่งข้อความแชทที่ทะเลาะกับนายแด้
มาให้ใหม่ดูยืนยันว่าเนี่ยทะเลาะกันอยู่จริงนะคะ
ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยใหม่เนี่ยก็ทราบว่านายแด้เนี่ยเสียชีวิตก็
เป็นที่มาของการเอาหลักฐานต่างเหล่านี้
ที่เกี่ยวข้องกับบุคคลทั้งสองคนมาให้ตำรวจค่ะ
เดี๋ยวจะมีบรรยากาศที่วัดที่อำเภอไซโยกจังหวัดกาญจนบุรี
นะครับครอบครัวเขาก็ประกอบพิธีชาปนกิจ
ส่งดวงวิญญาณของก้อยขึ้นสู่สวงสวรรค์ครับ
นี่คือบรรยากาศที่ผมว่าครอบครัวของก้อย
ร่วมกันนำโลงศพที่ตั้งอยู่บนสาราการประเรียนนะครับ
เคลื่อนย้ายมายังเมนเผาศพของวัด
โดยมีคุณส้มพี่สาวของก้อยแล้วก็ลูกสาว
เดินนำโลงศพนะครับขึ้นมาบนเมนเผาศพ
บริเวณเมนเผาศพเนี่ยคุณผู้ชมครับ
ได้เอาจดหมายที่ลูกสาวของก้อยเขียนถึงก้อย
มาติดเอาไว้ที่ทางเข้าเมน
แล้วก็เอารูปผู้เสียชีวิตทั้งสิบสามรายเนี่ย
มาติดไว้ที่หน้าเมนเพื่อเป็นการระลึกถึงผู้เสียชีวิต
ซึ่งเป็นเหยื่อของนางสาวแอม
ผู้สื่อข่าวพูดคุยกับพี่สาวคนสนิทของก้อย
ก็คือคุณแหม่มยุภาวดีขาต้น
วันนี้เธอสวมชุดที่ก้อยซื้อมาเก็บเอาไว้

คุณส้มพี่สาวของก้อยเนี่ยนะครับมอบชุดนี้กับคุณแหม่ม
ได้ใส่เหมือนเป็นตัวแทนของก้อย
คุณแหม่มเล่าบอกว่าหลังจากก้อยเสียได้สามวัน
ก็ได้ไปกราบศพแล้วก็บอกน้องว่า
มีอะไรบอกพี่นะพี่อยากเห็นพี่อยากเจอพี่คิดถึง
ต่อมาก็ฝันว่าได้เจอก้อยในห้องมืด
แล้วก็ถามว่าน้องสบายดีไหม

พอถามก็บอกว่าเขาบอกว่าห่วง

เดี๋ยวคุณผู้ชมลองฟังพี่สาวเล่าหน่อยดีกว่าครับ
พอหลังจากที่น้องเสียไปได้สามวันเกิดอะไรขึ้น
หลังจากน้องเสียได้สามวันเราฝัน
เพราะเราแบบตอนเราไปกราบศพเราบอกน้องตลอดว่า

พี่อยากเห็นพี่อยากเจอพี่คิดถึง
ก็ฝันว่าเราอยู่ในห้องมืดอะ
แล้วก็มีคนดึงมือเราเข้าไปในห้องห้องหนึ่ง

แต่นะตอนที่เราฝันคือน้องเขาไม่ได้ผมทรงนี้
ก้อยเขาจะทำส่งผมแบบเปลี่ยนเรื่อยอะ
จะแบบผมตรงมั่งผมหยิกบ้างอะไรอย่างนี้
แล้วเราก็ถามน้องว่าสบายดีไหม

เราถามว่าทำไมเขาบอกว่าห่วง
พอหลังจากนั้นเราก็บอกว่าแล้วใครทำ

พลตำรวจตรีอาชญนไกรทองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

แล้วก็มีคนที่มาไว้อะไรนะครับประมาณห้าร้อยคน
จากนั้นก็เป็นการประชุมเพลิงนะครับ

เพื่อเป็นการระลึกถึงก้อยเป็นครั้งสุดท้าย
จากนั้นนายระพีพี่ชายคนสนิท
ก็กล่าวไว้อะไรเพื่อส่งวิญญาณก้อยขึ้นสวรรค์นะครับ
แล้วก็เป็นตัวแทนขอบคุณทุกคนที่มาร่วมงาน
บรรยากาศเต็มไปด้วยความโศกเศร้าครับ